พูดถึงสัตว์ที่ขึ้นชื่อว่ารัก
แล้วก็ซื่อสัตว์กับเจ้าของมากที่สุด

เพราะว่าเจ้าของถูกไฟตู้คอม

นั่งเฝ้าศพเจ้าของอยู่ไม่ไปไหนเลยนะ
เหตุการณ์นี้ค่ะตอนที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูปั๊มหัวใจ
จะช่วยเหลือชีวิตนายตูนตูนาเมียนอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นชาวเมียนมา
ซึ่งก็เป็นผู้จัดการร้านคาแคร์นะคะ
จุดเกิดเหตุอยู่ในซอยวัดมหาวงที่พระประแดงสมุทรประการ
โดยนายตูนตูนาเมียนเนี่ยถูกไฟดูดเป็นไฟที่ตู้คอมแอร์ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเขากำลังจะออกไปจับสุนัขเข้ากรงช่วงที่ฝนตกกลางดึกของเมื่อวานนี้
แล้วดูสิคะตอนที่กู้ภัยเข้าไปช่วยชีวิตเนี่ยนะ
ก็มีเจ้าสุนัขเนี่ยคอยอยู่เฝ้าไม่ห่างอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะคุณผู้ชม
ตอนที่เขากำลังจะไปจับสุนัขแล้วฝนก็ตกลงมาด้วย
ทีนี้เจ้าสุนัขตัวนี้ชื่อว่าเจ้าเศรษฐี
มันเป็นสุนัขแสนรู้จริงค่ะพันทางสีขาว
ตัวเมียอายุประมาณหนึ่งปีนะ
พอหลังจากที่รู้ว่านายถูกไฟดูดเจ้าของถูกไฟดูด
เจ้าเศรษฐีก็เฝ้าไม่ห่างเลยเพราะว่ารักแล้วก็ผูกพันกันนะคะ ครับ
ถ้าเกิดว่าไปย้อนดูนะหลังจากที่ถูกไฟดูดแล้ว
เจ้าเศรษฐีก็อยู่ตรงนั้นเห่าเสียงดัง
จนมีนายจ้างของผู้ตายมีเพื่อนร่วมงานไปเจอ
ก็รีบมาช่วยชีวิตท้ายที่สุดก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้นะคะ
เพื่อนของผู้ตายก็คือนายนาธีตรศักดิ์เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่า ผู้ตายเนี่ยทำงานอยู่ที่ร้านคาแคร์มาสี่ปีแล้วก็เป็นคนขยันเลย
เจ้าของร้านก็ไว้ใจให้เป็นผู้จัดการร้าน
แล้วก็ให้อยู่ที่ตู้คอนเทนเนอร์ในร้านอยู่คนเดียวนี่แหละค่ะ
ทีนี้เจ้าของเขากลัวเหงาไงก็เลยเลี้ยงสุนัขเจ้าเศรษฐีเอาไว้ตัวหนึ่ง
ทีนี้วันเกิดเหตุเนี่ยตัวเจ้าของสุนัขเนี่ยเขาก็ทำงานปกตินะ
เลิกงานตอนหกโมงเย็นยังนั่งดื่มอยู่กับเพื่อนถึงประมาณสองทุ่ม
ก็กลับเข้าห้องพักแล้วก็กลับเข้าพร้อมกับเจ้าเศรษฐีสุนัขแสนรู้
สักพักหนึ่งคุณผู้ชมฝนตกไง
พอฝนตกลงมาเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าของเขาก็จะพยายามเอาเจ้าเศรษฐีเข้ากรง
แต่เจ้าเศรษฐีมันวิ่งหนีอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ ครับ
คือเจ้าของก็พยายามวิ่งไล่จนเสียหลักลื่นล้มใส่ตู้คอมแอร์
แล้วตอนนั้นน่ะ ที่ไฟฟ้าดูดโอ้โหซึ่งเพื่อนเขาบอกนะ
ได้ยินเสียงเจ้าเศรษฐีเห่าเสียงดังเลย
แล้วก็เลยรีบออกมาดูปรากฏว่าเจ้าเศรษฐีเนี่ยวิ่งมากัดเท้าขวาของเขา
เขายังโมโหอยู่เลยแล้วก็หยิบไม้วิ่งไล่ตีเจ้าเศรษฐี
เพราะว่าตอนนั้นตัวเพื่อนร่วมงานบอกว่า
ไม่รู้ว่าอยู่ดีเจ้าเศรษฐีมากัดทำไม
เนี่ยมารู้ทีหลังไงว่าอ๋อที่มากัดเนี่ยมันน่าจะพยายามจะสื่อสาร

ใช่เพราะว่าตอนนั้นตัวเพื่อนร่วมงานเขาบอกว่า
มองไม่เห็นผู้ตายเพราะว่ามันมืดไง
หลานชายเห็นแล้วก็เรียกคนมาช่วย

ตรงนั้นปั๊บหนึ่งก็ยังไม่คุย
พอเจ้าสุนัขมาเรียกแล้วเขาก็เลยต้องเข้าไปช่วยกัน
ใช่ค่ะทีนี้ตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุค่ะ
ไม่ได้เจอร่องรอยการต่อสู้ไม่ได้มีทรัพย์สินเสียหาย
ก็คิดว่าผู้ตายเนี่ยอาจจะลื่นและจังหวะที่ลื่นเนี่ย
ตัวอาจจะไปพิงกับตู้คอมแอร์ไฟมันก็ดูดฝนตกด้วยตอนนั้น
เพราะว่าตามร่างกายจากการตรวจสอบสภาพศพ
ก็มีพวกรอยไหม้บริเวณหน้าท้องต้นแขน
แล้วก็ทางด้านแขนข้างขวา
ทีนี้ก็ต้องส่งศพไปยังสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ